คุณอาจนถึงตอนนี้ตำรวจบอกไหมว่าตำรวจให้น้ำหนัก
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องการเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องอะไรจนถึงวันนี้ที่เราสัมภาษณ์กัน

อะไรนะครับ อืม

คุยครับคุย อ่า

เอางี้ตำรวจบอกอะไรเรื่องความคืบหน้าของน้องการบ้างคะ

เขาบอกว่าหมากัดแพะ
คือมันมีรอยกัดแทะบนร่างกายใช่ไหม

แต่ว่าเขาบอกไหมคะว่าที่เด็กเสียชีวิตน่ะเสียชีวิตเพราะอะไรคะ
ไม่แน่ใจครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นงูครับ
ทำไมคุณอาถึงคิดว่าเป็นเรื่องงูกัดนะคะ
ก็เพราะแถวนี้มันไม่เคยมีหมากัดใครอะครับ

ใช่ครับไม่เคยมีใครบอกว่าหมากัดใครอะไรไงครับ
มีหมาไล่เด็กไหมหมาแบบไล่กัดเด็กหมากัดเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ

กัดคนก็ไม่เคยมีให้ได้ยินเหรอคะ

น้องการเนี่ยเขาเลี้ยงหมาถูกไหมสองตัวใช่ไหมคะตามข่าวอะ
ครับมีหมาสองตัวครับ
เพราะฉะนั้นโดยปกติเขาไม่เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เด็กที่แบบเจอหมาแล้ววิ่งหนีใช่ไหม

เขาก็กลัวครับแต่ไม่เข้าไปเล่นเฉย

คือเขาก็กลัวแต่เขาไม่เข้าไปเล่นกับหมาพวกนี้หรอก
เดี๋ยวนะคือก็ถ้าเป็นหมาหมาตัวอื่นที่ไม่ใช่หมาเขาเขาก็กลัวแต่ก็แค่ก็คือไม่เข้าใกล้อย่างนี้ใช่ไหมคะไม่เข้าไปเล่นด้วย

คุณอาที่บอกคาดว่าเป็นงูอะแถวนั้นมันมีงูงูเยอะเหรอคะ
มันก็พอมีครับงูตัวใหญ่

มันหลายอย่างนะครับบอกไม่ถูกอะแต่ตัวมันใหญ่ไม่ไม่ใหญ่มาก
คืออย่างนี้ที่คุณอาคิดว่าเป็นงูนี่เพราะว่าได้คุยกับเพื่อนคุณอาที่เป็นเป็นพระหรือเปล่าคะเห็นเห็นในข่าวเนี่ยหลวงพี่ท่านก็พูดถึงเรื่องว่าน้องอาจจะโดนงูกัดอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมคิดผมคิดไว้ก่อนที่ว่าจะไปรู้จักพระตอนนั้น อ๋ออ๋อ เอ๊ะ
แล้วตามตามปกติเนี่ยนะคะเราได้เตือนเราได้เตือนหลานด้วยไหมคะว่าต้องเวลาออกไปเล่นเนี่ยให้ระวังงูอย่าเดินไปตรงนั้นอย่าเดินไปตรงนี้อย่างเงี้ยคือมีเตือนอยู่ก่อนแล้วไหมคะ

เตือนเขาว่ายังไงบ้างจ้ะ
ก็คือว่าอย่าออกไปเล่นตรงนี้มันลกเดี๋ยวงูมันจะกัดอะไรอย่างเงี้ย
ตรงที่ลกเนี่ยมันไกลจากบ้านเรามากไหมคุณอา
ไหนพี่เลี้ยงไก่
มันก็ไกลพอสมควรนะ
สักประมาณได้ไหมสักประมาณได้ไหมถึงถึงโลไหมถึงโลไหม สามสี่ร้อย

ก็ไม่ไกลนะถ้าเด็กวิ่งเล่นไปมันก็ถึงอะเนาะ
เราเข้าไปแถวนั้นบ่อยเขาเขามีที่ที่ไปประจำไหมหรือเขาก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยคะอาการเนี่ย
เขาก็ไปทุกที่ครับ
เวลาไปเขาจะมีเจ้าสองตัวไปไปกับเขาด้วยตลอดใช่ไหมคะ

เขามีเพื่อนบ้างไหมน้องการเนี่ยค่ะ

ไม่มีเพราะว่าเพิ่งมาอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าไม่มีเพราะอะไรคะ
ไม่มีเพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีเด็กอะ
ไม่มีเด็กรุ่นเดียวกับเขาเลยเหรอคุณอา
มีแต่ลูกตัวเองครับไม่มีใครเลย
เขาเป็นเด็กบุคลิกยังไงคะอันนี้ถามคุณอาผู้ชายก่อน
น้องการเนี่ยเป็นเด็กนิสัยใจคอบุคลิกลักษณะเป็นยังไงคะ
ที่แรกมาอยู่กับผมเลยเป็นคนนิ่งเป็นคนขี้กลัว
แต่พอผมเลี้ยงไปกับแฟนผมเลี้ยงไปมามาเขาก็
ปรับปรุงตัวดีอะก็คือเป็นเด็กที่น่ารัก อืมอืม ขี้เล่นไหม ครับ ยิ้มแย้ม ก็ขี้เล่นนะครับถ้าเกิดไม่คุ้นเขาก็จะไม่คุย อ๋ออ๋อตามวัยเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่าแล้วคุณอาผู้หญิงค่ะคุณอาผู้หญิงกับคุณอาผู้ชายนี่ใครใครน่าจะสนิทกับน้องการมากกว่ากันคะ ใช่ครับ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

น้องการเป็นเด็กยังไงคะคุณอา คะ อ่าเขาเป็นเด็กนิสัยใจคอยังไงคะ ก็ตอนมาใหม่ๆเขาก็จะเป็นแบบซึนๆหน่อยทำอะไรเชื่องช้าแล้วพอมาอยู่แล้วเราสั่งสอนเขาเขาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อย ๆก็ดีกินเร็วทำอะไรเร็วขึ้น มากเป็นแบบ อืมอืม อ๋อ อ๋อคุณอาคุณอามีลูกกี่คนนะคะ
แล้วลูกคุณอาคนเล็กสุดนี่อายุเท่าเท่ากันไหมหรือว่าโตกว่าแล้วคะ
มีลูกคนไหนของคุณอาที่แบบเป็นเพื่อนเล่นกับการบ้างคะ

ค่ะเขาก็เล่นกันบ่อยค่ะ
แล้วจริงแล้วตกลงว่าน้องการเนี่ยเขามีน้องฟ้าเป็นเพื่อนหรือว่าส่วนใหญ่เขาอยู่คนเดียว
หมาที่เขาเลี้ยงเอาไว้แล้วก็เดินไปเที่ยวเล่นคนเดียวตกลงเขาเขายังไงกันแน่คะ
บางทีเขาก็เล่นคนเดียวบางทีเขาก็เล่นกับน้อง
อืม เมฆน้องจะตกคลองแล้วน่ะ
เอา ยังไง
อ่า

นี่ถ้า ถ้า
มีมีแต่เด็กดูครับ
ถ้าถ้าลูกวิ่งไปนี่คุณอาทิ้งทิ้งหูไว้เลยคนนึงนะคะ

ถามถามคุณอาผู้หญิงต่อคือตกลงน้องการเนี่ยก็คือเขาก็ล่าเริงเขาก็มีเพื่อนเล่นแหละใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าจะอยู่คนเดียวตลอดใช่ไหม

แล้วตกลงไอ้เรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินทำประกันเนี่ยคุณอารู้เมื่อไหร่ว่าหลานมีประกันชีวิตที่โรงเรียนคะคุณอาผู้หญิงตอบก่อนได้ค่ะ
หนูเป็นคนไปทำค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้เพราะว่ามันทำตอนเข้าเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะทำตอนเข้าเรียน
เรารู้รายละเอียดไหมคะว่าเงินประกันมันเท่าไหร่ใครยังไงรับผลประโยชน์เงื่อนไขเป็นยังไงอย่างนี้ค่ะเรารู้รายละเอียดไหม
ไม่รู้ค่ะเพราะไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าประชุมกับเขา อ่าแล้ว
แล้วคุณอารู้ยังไงว่ามีการทำประกันคะ
พ่อหนูเป็นคนไปทำไว้แต่ไม่ทราบว่าเขาเป็นประกันแบบไหนยังไงก็เลยโทรไปสอบถามเขาดูอะ

ตอนที่คุณอาโทรไปถามเนี่ยคือใจตอนนั้นคิดว่ายังไงคะ
ก็แค่จะเอาเงินตรงนี้มาทำศพน้องค่ะเพราะเราไม่มีเงิน
แล้วคือเราไม่รู้มาก่อนเลยใช่ไหมว่าถ้าถ้าน้องเสียชีวิตแล้วเนี่ยเงินได้ ก้อนนี้มันเท่าไหร่เราไม่เคยรู้เลยใช่ไหม
ไม่เคยรู้ค่ะ อ่า
คุณอาจ๋าตามปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่เอ่อทำประกันเอาไว้เนี่ยจริงจริงแล้วก็เอ่อ
อย่างอย่างคุณอาเป็นผู้ปกครองเนี่ยจริงเราต้องรู้รายละเอียดเนอะแต่คุณอาไม่รู้ใช่ไหม

คุณอาทั้งสองคนก็คือรู้แหละว่าเข้าเรียนแล้วต้องมีประกันเพราะว่าลูกเราก็เข้าเรียนก็มีประกันเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่
ใช่ค่ะมีประกันทุกคนค่ะ
แล้วยังไงคือคุณอาต้องทำอะไรบ้างเรื่องประกันของเด็กคือแค่เซ็นรับทราบเหรอคะหรือว่าเซ็นอนุญาตหรือเซ็นยังไงคะ
อ่าผู้ชายก็ได้อ่าผู้ชายเป็นคนเซ็นใช่ไหม
เป็นรับทราบกับอนุญาตครับ
แล้วเรารู้รายละเอียดไหมอ่าผู้ชายรู้รายละเอียดไหมคะ
ไม่รู้ครับวันนั้นเขาประชุมเขานัดประชุมแต่ผมลืมลืมลืมนัดเขาอะครับ

อะไรนะ

เป็นตอนที่เอาน้องไปฝากเข้าเรียนนะครับ
แล้วเขาประชุมกันวันอื่นเหรอคะไม่ใช่วันนั้น
ใช่ใช่ประชุมวันอื่นครับ อ๋ออ๋อไอ
ตอนที่เขาจะอธิบายรายละเอียดอะไรต่างอันนั้นไม่ได้ไป
แต่วันที่ต้องเซ็นคือเอาเด็กเข้าเนี่ยอันนี้คือคือไปเซ็นเลยใช่ไหมไปเซ็นเลย

คุณอาตกลงน้องการเนี่ยนะคะเอาอย่างนี้นะคะคือคุณพ่อเขามาฝากคุณอาเลี้ยงไว้ถูกไหม
โดยที่คุณพ่อเขาบอกว่า เขาเลี้ยงไม่ไหวอย่างนี้เหรอ
เปล่าค่ะเขาเอามาฝากไว้เพราะเขาเดินทางไกลค่ะเขาไม่อยากย้ายโรงเรียนเด็กกลัวเด็กเรียนไม่ทัน อ่า
แล้วคุณแม่ของเด็กเนี่ยเขาได้มาขอว่าเอาจะเอาน้องการไปเลี้ยงเองบ้างไหมคะ
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะต้องถามพ่อเด็กอะค่ะหนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะอืม
คุณอาตอนนี้เนี่ยนะคะเท่าที่ คุณอาทราบจากตำรวจยังไงก็ต้องรออย่างเดียวไม่ไม่มีน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งเลยใช่ไหม
อ่า คุณคุณอายังไงต้องรอผลชนสูตรอย่างเดียวใช่ไหมคะ

ในหมู่บ้านเราเนี่ยไม่เคยมีใครทำร้ายกันใช่ไหมคะ

อืมเพราะฉะนั้นเราก็เลยคาดว่าอาจจะโดน

ใช่ค่ะเพราะงูมันก็พอมีอยู่
หลานเคยมาเล่าให้ฟังไหมเวลาไปเล่นแล้วเคยมาเล่าให้ฟังไหมบอกวันนี้เจองูด้วยอย่างเงี้ยเคยเล่าให้ฟังไหมคะ
ครั้งนึงค่ะเขามาบอกหนูอะค่ะว่าอ่าอ่าหมามันกัดงูตายหลังสวน

เพราะฉะนั้นก็เคยมีเหมือนกันใช่ไหม

เราได้คุยกับตำรวจอีกสายหนึ่งนะคะยังไงขอบคุณคุณอาก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ